เอาใจหนุ่มหน่อยค่ะรวมไปถึงสาวด้วยละกัน

สำหรับคุณแม่ลูกแฝดอย่างแม่ชมค่ะ
ชมพู่อารยาโอ้โหขอเบรกเวลาพักดูแลพี่สายก่อนนะ
ดูแลแบบว่าพี่สายฟ้าพายุกันมาสักพักนึงแล้วให้เราได้เห็น
อะมาดูความแซ่บในช่วงกักตัวของคุณแม่
ด้วยชุดบอดี้สูตรสีแดงลายคิตตี้แบ๊วชุดนี้

คือมันแบ๊วไม่ไหวจริงดูหน้าดูการโพสต์ของแม่
อินเนอร์ของแม่คือชาวเน็ตเนี่ยกระหน่ำคอมเมนต์กันแบบรัวเลยนะครับ
อินเนอร์ของแม่นี่กล้องแตกเลยนะคะ
บอกได้คำเดียวไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี
ความสวยความแซ่บของคุณแม่ชมก็มีแต่เพิ่มขึ้น

ดูเหมือนจะแบ๊วแต่โอ้โหเซ็กซี่ขยี้ใจมากจริง
ส่วนอีกหนึ่งสาวที่เพิ่งจะสละโสดไปเมื่อต้นปีอย่าง

ถึงแม้ว่าอายุเนี่ยจะย่างเข้าเลขสี่แล้วนะ

เพราะว่าเธอเป็นสายแบบออกกำลังกายใช่ไหม

โพสต์ภาพใส่บิกินี่ตัวจิ๋วแบบนี้ไปเยือนทะเลครั้งแรก
หลังจากที่ต้องกักตัวในช่วงโควิดกันนะ
โพสต์รูปอวดหุ่นที่บอกเลยว่า
ฟิตแอนด์เฟิร์มแบบรัวเลยอะ
ดูนะคอมเมนต์จากเพื่อนแล้วก็แฟนคลับนะ

เห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องขอชื่นชมจริงกับการที่จ๋าเนี่ยทุ่มเทเวลา

เพราะว่าเธอชอบลงคลิปออกกำลังกายให้เราทำตาม
เป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ดีมาก
ถ้าเรามีหุ่นสวยแบบนี้เราก็อยากโชว์อย่างเงี้ย เออ